ที่แล้วค่ะเรื่องแปลกนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็สไตล์เราแล้วนะเรื่องแปลกแบบนี้นะ
นี่ใครไปเนี่ย คุณวิรายุทธ์ปรานีนะคะ
นักข่าวของเราไปที่วัดแท่นบันลังตำบลทรัพย์พระยาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
เจอก้อนหินประหลาด ที่ว่าเจ้าอาวาสเจอเหรอ
เจ้าอาวาสท่านฝันฝันว่าฤษีมาบอก
ว่าให้ลองไปขุดดินตรงนี้ตรงนี้ดูนะ

พอโดนแสงแล้วมันเป็นสีน้ำเงินคุณผู้ชม
เนี่ยพอโดนแสงสีน้ำเงินแบบนี้จริง

แต่พอไปอยู่ในที่ที่แบบไม่ได้มีแสงอะค่ะ
ก็เหมือนหินเหมือนลูกนิมิตกลมธรรมดา

ไม่มีไม่มีแสงไฟใส่ถ่านเลยไหมไม่มีนะหลอดเลยนะ

ไปคุยกับพระประหลัดสุรศักดิ์โชติวโร
เจ้าอาวาสวัดแท่นบันลังนะคะ
ท่านเล่าให้ฟังว่าสองปีก่อน
มาเป็นเจ้าอาวาสใหม่เลย
ฝันค่ะฝันเห็นปู่ฤษีประจำศาล
ที่มีมาตั้งแต่ก่อตั้งหมู่บ้านนะคะ
ปู่ฤษีบอกว่าจะให้ของดี
แต่ท่านต้องไปขุดเอาเองนะ

ในฝันเนี่ยท่านเจ้าอาวาสบอกกับปู่ฤษีว่า
ไม่เอาหรอกโยมของโบราณเดี๋ยวเขาจะตีฉันตายนะสิ
ปู่ฤษีบอกว่ามาเถอะปู่ไม่ทำอะไรหรอก
ปู่ดูแลรักษาอยู่ปู่เก็บไว้ให้
จนเช้าค่ะท่านเจ้าอาวาสเดินทางไปประชุมที่ตัวจังหวัด
จู่ก็นึกขึ้นมาว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้ฝันเห็นปู่ฤษีนี่
ผ่านไปสามวันนะคะ ตัดสินใจเอ้าลองดู
เอาจอบไปขุดเลยที่หน้าปราสาทแท่นบันลัง
ที่ปู่ฤษีบอกขุดไปเมตรหนึ่งไม่เจออะไร
ก็กลบดินเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่พอกลบเกือบเต็มหลุมได้ยินเสียงจอบไป
กระทบอะไรบางอย่างคล้ายกับเสียงหิน
ก็หยิบขึ้นมาดูเป็นหินกลมอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คล้ายกับลูกนิมิตรหนักประมาณสักกิโลหนึ่งนะคะ
เส้นรอบวงประมาณสักสี่นิ้วได้
ก็ตอนแรกก็นึกว่าก้อนหินธรรมดาก็เอามาเก็บไว้ที่กุฏิ
แต่สักพักหนึ่งพอโดนแสงโดนแดดเนี่ย
มันกลายเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงอะค่ะ
ฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสดูดีกว่าค่ะ
มันฝันอยู่ก่อนเนอะเราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย
แล้วก็ฝันฝันว่า ฤาษีหรือว่าอะไรเนี่ย
เขามาบอกว่า นี่ได้ยินแต่เสียงเขาเขามาบอกว่าเนี่ยจะไปคุดนะ
ปู่จะให้ของปู่จะให้ของ
ก็มันก็คือฝันก็คือฝันเนอะ
แล้วก็เลยมาคิดถึงศิลปากรว่าถ้าเราไปขุดเนี่ยมันจะละเมิด
บุกรุกของเขาก็เลยอะขุดก็ขุด
จะไม่ขุดมันก็คล่องใจ นะครับเลยเอาลองขุดดู
มันมีท่อนไม้เนี่ยเราก็เอาท่อนไม้ออกเราก็บอกว่าเออมันไม่ไม่คุดแหละไม่เอาแหละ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

สังคมดูว่าไอ้หินก้อนเนี่ยมันคือหินเขาเรียกว่าหินไหล
รอการพิสูจน์อยู่ อ่า รอค่ะ